ปราจีนบุรีเขามีครอบครัวครอบครัวหนึ่ง

ก็อยากปลูกบ้านให้คนในครอบครัวนั้นมาอยู่บ้านด้วยกัน
ปลูกบ้านเสร็จปุ๊บตั้งแต่ปีสามเก้าเป็นต้นมา
ล้มป่วยจนบางคนเป็นคนพิการนอนติดเตียงกันมา
บางคนก็ประสบอุบัติเหตุบาดเจ็บกันไป
มีอันเป็นไปแตกต่างกันไปแต่ละคน
แต่ว่าทั้งครอบครัวเขาเชื่อว่าเป็นอาถรรพ์ของการปลูกบ้านไปทับ

แล้วก็ป่วยยกครัวแบบนี้เอาไปดูกันหน่อยคุณผู้ชม
ไปดูสภาพบ้านกันก่อนมันเป็นบ้านใต้ถุนสูงนะครับ

อยู่ที่บ้านเลขที่๒๙หมู่๑๓

ตำบลคำตะโนดอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี

แววดาวไปทำงานก็เกิดอุบัติเหตุรถโดยสารของบริษัท
ทำให้กระดูกทับเส้นประสาทขาอ่อนแรง
สุดท้ายนอนติดเตียงมาแบบนี้สิบแปดปี
กลายเป็นคนที่ไม่สามารถเดินได้ตลอดชีวิต

เขาต้องสูญเสียสามีอาการไหลตายไม่ทราบสาเหตุ
ทั้งที่ไม่เคยเจ็บป่วยมาก่อน
คนที่สองแล้วนะครับต่อมาห้าหกปีให้หลังลูกชาย
ชื่อว่านายสุภเริกประสบอุบัติเหตุรถล้ม
คนนี้เดินไม่ได้จนพิการถึงทุกวันนี้อีกหนึ่งคน
พิการสองคนแหละสามีตายนะฮะ
มาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สามีใหม่ของเขาก็คือสามีเก่าเขาตายใช่ไหม
ก็มีสามีใหม่ไปรับจ้างตัดไม้อยู่ขา
แต่ถูกไม้ล้มลงมาทับขาขาหักกระดูกแตกเดินไม่ได้สองปี
สุดท้ายต้องใส่เหล็กดามเอาไว้แล้วก็เป็นคนที่มีเหล็กในขาตลอดชีวิต
ล่าสุดเก้ากันยายนที่ผ่านมาปีนี้ นะนางกิมเนี่ย
ต้องผ่าตัดด่วนและหมอบอกว่าพบว่าเส้นเลือดในสมองแตก
ต้องอยู่ในโรงพยาบาลนานถึงสองเดือนด้วยกันคุณผู้ชม

สิ่งที่คนในบ้านเขาประสบพบเจอและเชื่อว่าทำให้เขาล้มป่วยแบบนี้เนี่ย
มันคืออาถรรพ์ มันอาถรรพ์เจ้าที่แน่

นายชูชาติชาวลิตเขาเป็นสามีใหม่ของนางกิมเนี่ย
ฝันว่ามีชายชุดขาวใส่หมวกสูงแหลมสีแดง
เหมือนเป็นเทวดาเจ้าที่อะไรแบบนี้นะฮะ
มาหานะฮะแล้วก็ลงมาจากบ้าน
ไปชี้ให้ให้เห็นว่าหน้าบ้านเนี่ย
ขอให้ตั้งสารพระภูมิให้ตรงนี้ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยเขาสถิตอยู่ในไม้ขนาดใหญ่
แต่มันอยู่ใต้บ้านหลังนี้มานานแล้วแต่คุณมาสร้างบ้านทับเอาไว้เนี่ย
สร้างสารพระภูมิให้อยู่หน่อยมึงนอนทับที่กูมาหลายปีแล้ว
ถ้าไม่ยอมสร้างสารให้กูจะเอาชีวิตเมียมึง เออไปเข้าฝันเข้าฝันสามีใหม่ของเขา ขนาดนั้นเลย
ถ้าไม่ยอมสร้างเดี๋ยวจะเอาชีวิตภรรยาไปสอดคล้องกับที่เคยมีพ่อค้าเร่มาทักว่า
ทำไมบ้านนี้เจ้าที่แรงจังเลยไปฟังเสียงเขานะฮะ
มีทับต้นไม้ใหญ่อยู่ อยู่เสากลางครับเสากลาง ครับผมเสากลางบ้าน ตรงเสากลาง
คือว่าที่แรกแม่บ้านเขาก็นอนอยู่นั่นแหละนอนอยู่ตรงตรงที่ทับเขานั่นแหละ
เขาบอกว่า มึงนอนทับกูมาหลายปีแล้ว มึงไม่ยอมลุกหนีออกไปไหนเลย
จน คนขายน้ำปลาก็บอกว่า เนี่ย เขาก็ไม่รู้เนอะ
เขาบอกว่าเขานอนนอนดูดูทีวีไปเรื่อยนอนแล้วก็นอนหลับอยู่นั่นแหละ
ตรงตรงตรงที่เจ้าที่เขาอยู่นั่นแหละ แต่เสาบางครั้งมันก็มันมันก็ ดังกันนะอยู่ข้างบน
แต่ก่อนผมนอนอยู่ข้างบน แต่ก่อนผมขึ้นได้ ผมได้ยินต้นเสาอยู่ข้างบนมันดังอีแดดอีแดดอีแดด
มันไม่เชื่อมันก็ต้องเชื่อนะก็เข้าฟงเข้าฝันกันไปทีนี้
มีหมอดูประจำหมู่บ้านเขาก็มาดูเขาบอกว่าบ้านนี้นะ
ผูกทับต้นไม้ใหญ่คล้ายกับต้นจำปาอายุเป็นร้อยปีฮะ
แล้วในต้นนั้นมีวิญญาณของผู้หญิงชราสถิตอยู่ครับ
ใช่ ไม่เห็นแต่การสื่อนี่สื่อเหมือนเขาบอกกับเราว่าเขาน่ะอยู่ตรงนี้นะ
ก็ถามว่าอยู่กับอะไรเราเองเป็นคนถามอยู่กับอะไร
เขาบอกว่าเขาน่ะอยู่กับต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดหลายปีแล้ว
เขาก็อยู่ตรงนี้มาเขาบอกว่าทำอะไรไม่เก่งไม่ขานเขา
เหยียบย่ำเขานอนทับเขาประมาณนี้นะ
เราก็เลยบอกว่าเอาแล้วจะเอายังไงจะให้เขาอยู่หรือจะให้เขาไป
ต้องมี หมอดูก็บอกว่าที่ลูกทั้งสองคนเนี่ยนอนพิการเดินไม่ได้เนี่ย
และนอนติดเตียงเนี่ยเป็นเพราะว่าวิญญาณของหญิงชราตนนี้
จะแสดงให้เห็นว่าการไปนอนทับที่เขาเนี่ยมันเป็นยังไง
ต้องการจะสื่อสารให้เห็นว่าถ้าไม่ยอมย้ายก็ต้องนอนแข็งเหมือนไม้แบบนี้เหมือนกันแหละ
ทางแก้คือต้องย้ายที่นอนไม่จำเป็นต้องลื้อถอนอะไรนะ
สิ่งเหล่านี้มันเป็นความเชื่อสู่บุคคลคุณผู้ชมคือเราไม่รู้ว่ามันต้องแก้ยังไงต้อง
ต้องลื้อบ้านออกหรือไปขุดให้เจอต่อไม้หรือเปล่าหรือว่าย้ายที่นอนคืออย่าไปนอนทับที่เขาอะไรแบบนี้นะฮะ
หรือว่าต้องทำพิธีขอขมาลาโทษเขาก็ว่ากันไปอันนี้เป็นความเชื่อที่เล่าสู่กันฟังนะครับ
ที่เขาประสบพบเจอมานะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ